เอาละครับคุณผู้ชมไปต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีที่เราไม่อยากให้เกิดเลย

เราเห็นภาพบ่อยสายไฟระยงระยางนะฮะสายเคเบิ้ลระยงระยาง
เรากลัวเหลือเกินกลัวไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด
แต่ท้ายที่สุดมันเกิดเหตุการณ์ว่าสายเหล่านี้

จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์วัยสี่สิบปีเสียชีวิตคอขาด
ซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวมณีเนธเจริญเหงาอายุ สี่สิบ ปี
ที่ถูกสายสัญญาณสื่อสารที่ห้อยลงมาปาดคอจนเสียชีวิต
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเหล่านาดีเทศบาลนครขอนแก่นครับ
หลังเกิดเหตุนายพิพฤษเดชเลิศพระสุโชค
รองผู้จัดการด้านลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนแก่นนครวิทยา
นะครับก็ไปตรวจสอบสายไฟมรณะเนี่ยทูตมรณะเนี่ย
ว่าเป็นสายของใครจะเป็นสายไฟสายสื่อสารสายเคเบิ้ลหรือสายอะไรกันแน่นะครับ
พบว่าตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นสายของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
ซึ่งทำสัญญาเช่าการเดินสายถูกต้องตามระเบียบของการไฟฟ้า
และตอนนี้จะเรียกบริษัทคู่สัญญาเข้ามาพูดคุยเจรจา
แล้วก็แจ้งในส่วนที่ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พื้นที่นะครับก็ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับเป็นสาย สื่อสารสายดอกไวทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เรื่องของการเยียวยาล่ะคะทางการไฟฟ้าหรือว่า ทางหน่วยงานของเราต้องต้องชดใช้ยังไงไหมคะ เกี่ยวข้อง อันนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่เกี่ยวข้องแต่บริษัทสายสื่อสาร ที่เป็นคู่สัญญากับเราเขาจะรับผิดชอบ
ทั้งหมดครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เจ้าของสายสื่อสารดังกล่าว
ได้เข้ามาขอไกลเกลี่ยเพื่อเข้ามาดูแลครอบครัว

ส่วนความคืบหน้าทางคดีได้สอบปากคำพยานบุคคลไปแล้ว สี่ ปาก
ญาติผู้เสียชีวิตและพยานในที่เกิดเหตุ

คือ หนึ่ง สายสื่อสารชำรุดแล้วก็ร่วงลงมา
เนื่องจากติดตั้งไม่แข็งแรง
และมีผู้ทำให้สายสื่อสารหลุดออกจากเสา

คือมีผู้ทำให้สายสื่อสารหลุดออกมาจากเสา
ซึ่งจากที่ดูภาพกล้องวงจรปิด
หลายคนก็วิเคราะห์ออกไปว่าเอ๊ะเพราะรถบรรทุกใหญ่หรือเปล่า
ไปเกี่ยวสายไฟสายสื่อสารนี้มันทำให้ตกลงมาในจังหวะนั้นหรือเปล่า
จังหวะที่รถบรรทุกใหญ่ผ่านมาพอดี
สายสื่อสารก็อยู่ในระดับปกติใช่ไหมไม่ได้หย่อนลงมา
นิดนึงหย่อนมานิดนึงเพราะว่าจะเห็นว่าคนที่บนรถบรรทุก
ที่นั่งอยู่บนนู้นบนสูงนะฮะ
เขาก้มหลบไงตอนนี้ต้องวิเคราะห์จากภาพวงจรปิดในทุกมุม
แล้วก็เหมือนใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์นะ
วิเคราะห์มาเชื่อมโยงว่าตกลงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
เอาด้านของการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูล
ซึ่งเดินทางไปร่วมงานศพของนางสาวมณีเนธ
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดป่าเทพนิมิตร
บ้านหนองหายตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น

พร้อมประสานให้ลูกสาวของผู้ตาย
ได้เข้าทำงานที่หอการค้าจังหวัด
รวมทั้งประสานสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น
เพื่อนำเงินจากกองทุนเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต
เพราะตอนนี้ลูกสาวกลับกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว

แล้วก็มีผู้สูงอายุภายในบ้านที่ต้องดูแลด้วย
เพราะปกติแล้วคุณแม่ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

อกจากนี้ได้มอบหมายให้สำนักงานเหล่ากาชาติ

แล้วก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้เข้ามาดูแลทั้งสามีและปู่ของผู้ตาย
นอนป่วยเป็นอำมพลึกในบ้านทั้งสองคนด้วยนะครับ

การหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของสาย
ที่มันทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีคนตายนี้
ใครจะต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาก็ลงไว้นะ

และอยากให้เป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดไหนก็ตามนะครับ